เพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยบุกไป

นั่นผู้ต้องหาทำไมปล่อยตัวไปได้อะ
คนเสียหายคนบาดเจ็บมีตั้งเยอะแยะ

อ่าผู้ต้องผู้ต้องหาเมื่อคืนคือปล่อยกลับไปหมดแล้วเหรอครับ
ผมไปนั่นแล้ว

ผู้เสียหายเยอะแยะก่อเหตุอุกอาจขนาดนี้
แล้วไปยิงเขาแล้วมันปล่อยกลับกันได้ยังไง

อะและอีกคนเนี่ยอีกคนไม่ได้เสียค่าประกันเนี่ย

ไม่ใช่อันนั้นเขาจับคนนั้นเนี่ยเขาไม่จับคนนี้ให้ผม

ก็เข้าใจแต่ในคงที่ที่สอบทีหลังนี่

ใจเย็นจริงใจเย็นจริง คือฟังไว้
รุ่นที่มาโวยวายนี่โอ้โหขึ้นเสียงหนักเลยฮะครับนายอิทธิอู่ตภาวอายุ
ยี่สิบเก้า ปีเป็นคน ถ่ายคลิปไว้นะเขาเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวทั้งหมด ค่ะ
เกิดหกมิถุนายนมีวัยรุ่นเนี่ยทะเลาะวิวาทกัน ผู้ต้องหาสองคน
เอาปืนมายิงน้องชายเขาอายุสิบหกปีแต่ว่าหลบได้ทันนะจากนั้นมีการ
ทุบมอเตอร์ไซค์จนพังเสียหายแล้วขโมยเอากุญแจมอเตอร์ไซค์ไปอีก
ในจังหวัดนครปฐมไปแจ้งความในข้อหาพยายามฆ่า
พอคุณอิทธิกับน้องมาติดตามความคืบหน้าทางคดี

เห็นว่าตำรวจเนี่ยกลับแจ้งข้อหาเพียงคดีพกพาอาวุธปืนเท่านั้น
แล้วก็ปล่อยตัวผู้ต้องหาไปด้วย
ทั้งที่คดีนี้มีผู้เสียหายหลายคนเลย
เพราะตัวผู้ต้องหาก่อเหตุวันเดียวถึงหกกรณีเลยนะพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต
ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะมาก่อเหตุซ้ำอีก
เขารู้สึกว่าแม่ตำรวจไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับพวกเขาเลย
แต่เพื่อความเป็นธรรมครับนักข่าวเราไปคุยกับ
พนักงานสอบสวนสพโพรงมะเดือครับร้อย ตำรวจเอกผู้ชง ค่ะ
ก็คือตำรวจที่อยู่ในคลิปนี่แหละนี่ทางขวานี่นะ

ร้อยตำรวจเอกผู้ชงบอกคดีนี้จับกลุ่มผู้ต้องหาได้คนนึง
พร้อมกับปืนหนึ่งกระบอก ส่วนผู้ต้องหาอีกหนึ่งคน ค่ะ
ตำรวจเชิญตัวมาที่โรงพักเนื่องจากว่านั่นยังเป็นเยาวชนอยู่
ก็นำตัวส่งสารเยาวชนและครอบครัวเพื่อให้ศาลไต่สวนการจับกลุ่ม
ต่อมาผู้ปกครองของเยาวชนยื่นประกันตัวจากศาลไป

ตำรวจก็ไม่สามารถจะคุมตัวเยาวชนได้ครับ
เพราะว่ากฎหมายให้คุมตัวได้ไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมง
พอตำรวจปล่อยตัวผู้ต้องหาไป
ปรากฏว่าไอ้ผู้ต้องหานั่นน่ะไปโพสต์ในโซเชียล
โพสต์ลักษณะเหมือนท้าทาย
ตรงนี้ใช่ไหมเลยทำให้ให้วัยรุ่นนั้นเขาไม่พอใจ
วัยรุ่นก็เลยไม่พอใจไงบุกมาโรงพักเลย
มันก็เลยเกิดความเข้าใจผิดว่านี่

เชิญผู้ปกครองของผู้เสียหายเชิญทนายความและกำนันมาประชุมกัน
ชี้แจงขั้นตอนการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุที่เป็นเยาวชน
จนทุกฝ่ายเนี่ยเข้าใจแล้วเข้าใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
คือเป็นเยาวชนก็ต้องส่งสารเยาวชนและครอบครัว
ก็เป็นอำนาจหน้าที่ของสารเยาวชนและครอบครัว